สุรินทร์กันหน่อยที่มีผู้ชายคนหนึ่งเดินแก้ผ้าล่อนจ้อนถือขวานไปจามข้าวของของชาวบ้านเสียหายกันไป
ชาวบ้านก็อยู่อย่างหวาดภาวะล่าสุดเจ้าหน้าที่สามารถไปจับกลุ่มตัวเอาไว้ได้แล้วไปดูภาพนาทีนั้นเลยครับ
การจับกลุ่มก็ไม่ได้ยากเย็นอะไร
นะครับในดงครับอายุห้าสิบห้าปีไปโดนจับได้ที่กระท่อมกลางทุ่งนา
หลังที่ขี่รถจักรยานออกไปตรง
ตรงนี้ห่างจากบ้านประมาณหนึ่งกิโลนะครับก่อนที่สุดท้ายเนี่ยเอา
ตัวออกมาได้นะครับแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลรักษาการป่วย
ทางจิตต่อไปก่อนหน้านี้เนี่ยที่เรานำเสนอข่าวไปในดงเขา
มีพฤติกรรมนะชอบไปทำลายข้าวของชาวบ้านตอนกลางคืนก็เดิน
แก้ผ้าแก้ผ่อนนี่ภาพนี้แหละถือขวานไปจะไปทำลายรูปปั้นนี่
เทวรูปสักพักนึงเดินเอะอะโวยวายอะไรก็ไม่รู้เนี่ยครับนะฮะ
อันนี้บ้านหลังนี้ที่เป็นผู้เสียหายเนี่ยเขาอยู่ในพื้น
ตะบนสวายนี่แหละห่างจากบ้านในดงก็ไม่มากเท่าไหร่นัก
นะฮะแล้วในดงเองก็ยังเคยไปเผารถยนต์ชาวบ้านเสียหายเหมือน
กันนี่จนมีคนไปแจ้งความเคยโดนจำคุกมาแล้วตั้งสี่เดือนล่ะ
ครับออกมาก็มาก่อเหตุแก้ผ้าทุบทำลายข้าวของชาวบ้านเขาอีก
ดึกดื่นก็ส่งเสียงร้องโหยหวนนะครับชาวบ้านเขาก็หวาดกลัว
ไม่กล้าหลับกล้านอนกันนะครับทีนี้ทางด้านของนายอุดรก็เป็น
น้องชายของในดงเขาเล่าให้ฟังพี่เขาเนี่ยมีอาการป่วยจิต
มานานนะช่วงแรกก็กินยาแต่ระยะหลังไม่ยอมกินครับต้องพยายาม
บังคับให้กินสุดท้ายก็ไม่ยอมกินอยู่ดีพอเราพูดมาก
ไปก็พูดไม่ได้เดี๋ยวจะมาทำร้ายร่างกายกันอีกก็
ลำบากใจเหมือนกันก็ไม่รู้จะทำยังไงเพราะที่บ้านก็
ไม่ได้มีเงินมีทองอะไรมากมายนะฮะฟังเสียงน้องชายของใน

สพสวายบอกนะครับว่าในดงเนี่ยเคยถูกดำเนินคดีข้อหาวางเพลิงและทำให้เสียทรัพย์นะศาลเคยตัดสินจำคุกไปแล้วสี่เดือนครับขณะที่ตอนนี้หลังจากพ้นโทษมาก็กลับมาอยู่ที่บ้านแต่ก็ไม่ได้มีการไปรักษาอาการทางจิตนะฮะแม้ญาติ
ตัวไปรักษาแล้วก็ตามแต่ว่าเขาขัดขืนไม่ยอมกินยา

แล้วก็ไปรักษาที่โรงพยาบาลต่อไป
เพื่อไม่ให้กลับมาก่อเหตุกับชาวบ้านแบบนี้อีกนะครับ